คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีคำถามตามมาว่า

ช่วงสงกรานนี้จะทำอย่างไรให้ทุกอย่างนั้นปลอดภัย

มาดูล่าสุดกันหน่อยว่ากรมขนส่งจะว่าอย่างไรบ้าง
ไปคุยกันกับท่านกมลบุรณพงศ์
ครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกตอน

สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทัศนัยคุณอรัชพรนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ

คงต้องถามย้ำทางกรมการขนส่งทางบกอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเรื่องของมาตรการในการตรวจสอบรถนำเที่ยวรถทัวร์สองชั้น
กรมขนส่งมีมาตรการคุมเข้มอย่างไร
โดยเฉพาะเรากำลังจะถึงช่วงสงกรานเราจะดูแลอย่างไรบ้างครับ
ครับคือในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการคุมเข้มมาตรการ
ทั้งในเรื่องของการเดินรถของรถโดยสาร
นะฮะก็ต้องเรียนว่ากรมการขนส่งทางบกนะฮะก็มีมาตรการนะฮะ
ซึ่งโดยปกติแล้วมาตรการทั่วไปของรถโดยสารสาธารณะเนี่ย
เรากำหนดให้รถพวกนี้จะต้องติดตั้งในเรื่องของเครื่องบันทึกความเร็วนะ

นอกจากนั้นแล้วในในส่วนอื่นก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย
ในเรื่องของตัวรถนะฮะไม่ว่าในส่วนของการกำหนดให้มีเข็มขัดนิรภัย
ประตูฉุกเฉินนะฮะเรื่องทั้งเรื่องถังดับเพลิงนะฮะ
ค้อนทุบกระจกนะครับแล้วในส่วนนี้ก็คือ
เราจะมีการแท็กกิ้งนะฮะในเรื่องของการติดตาม

สิ่งหนึ่งที่ทางกรมจะทำเพิ่มเติมในช่วงของเทศกาลในส่วนของรถสามสูบก็คือ
ในขณะนี้เราจะมีการตั้งจุดตรวจเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ในช่วงของเทศกาลสงกรานในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ
เนื่องจากรถกลุ่มนี้ไม่ได้เข้าในเรื่องของสถานีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ารถกลุ่มนี้อาจจะออกจากจุดจุดจุดเดินรถเนี่ยนะฮะหรือว่าต้นทางหรือปลายทางเนี่ย
โดยโดยไม่ได้ผ่านการสแกนจากเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบก หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ
อันนี้เราก็จะใช้มาตรการในเรื่องของการใช้จุดตรวจเนี่ยเป็นการสแกนรถในระหว่างที่การเดินทางของพี่น้องประชาชน
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีการตั้งผู้ตรวจการนะฮะออกไปยิงตรวจจับในเรื่องของการใช้ความเร็วในระหว่างทาง
ในเส้นทางที่มีการเดินทางของพี่น้องประชาชนมากๆเราก็จะมีการออกไปสุ่มเช็คนะฮะในเรื่องของการจับความเร็วนะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าในกลุ่มของสามศูนย์เนี่ยเราจะให้ความสำคัญพิเศษ

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถตู้หรือว่ารถโดยสาร
รวมทั้งรถโดยสารสองชั้นอย่างคันที่เกิดเหตุด้วย
นะครับ อันนี้เราก็มีการ tracking ในการจับความเร็วนะครับ แล้วข้อมูลของคันนี้เราก็มีการ tracking ได้นะฮะ
ในส่วนนี้ซึ่งซึ่งในส่วนของการติดตั้ง จี พี เอส ก็ได้ข้อมูลในระดับหนึ่งว่า
ในส่วนนี้ก็ต้องถือว่าผู้ขับรถเนี่ยขับด้วยความประมาทนะครับ
เพราะว่าในส่วนของของพื้นทางหรือในสภาพเส้นทางที่เป็นทางลาดชันเนี่ยนะฮะ
ไม่ควรจะใช้ความเร็วมากและจริงในส่วนนี้ก็คือ
กรมทางก็มีการติดตั้งป้ายแนะนำในเรื่องของการใช้ความเร็วนะฮะ
พอสมควรอยู่แล้วว่าไม่ควรจะใช้ความเร็วเกินเท่าไหร่
ซึ่งในในข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือใช้ความเร็วค่อนข้างมากนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทางผู้ขับรถเนี่ยขับรถด้วยความประมาทนะฮะ
จนเป็นเหตุที่อาจจะไม่สามารถที่จะหยุดหรือห้ามล้อได้ทันนะฮะ
ก็เลยไปชนกับแบรีเออร์แล้วก็ข้ามฝั่งนะฮะ
ชนกับต้นไม้ที่อยู่ข้างทางเป็นเหตุให้มีการสูญเสีย
กับพี่น้องประชาชนที่โดยสารมาเนี่ยจำนวนมากนะฮะถึงสิบแปดราย

ตรงนี้เราสามารถสรุปได้เลยใช่ไหมฮะจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ขับรถเร็วเกินกว่าที่ควรจะเป็นถูกไหมฮะ
ครับคือคือในในเรทของการกำหนดเนี่ยถือว่าไม่ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แต่ว่าโดยสภาพของทางที่เป็นลักษณะทางลงเขาทางลาดชันเนี่ย
แล้วก็มีป้ายบ่งบอกชี้อยู่แล้วทางที่ทางกรมทางได้มีการติดตั้งนะฮะ
ทั้งในในแต่ละจุดที่เป็นทางลาดลงมาเนี่ยแนะนำให้ผู้ขับรถรับทราบว่า
ไม่ควรจะใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นลักษณะทางลาดชัน
และใช้ความเร็วในขนาดที่ค่อนข้างสูงประมาณนะฮะประมาณ แปด
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ถือว่า
ผิดกฎหมายนะครับ เพียงแต่ว่าถือว่าใช้ความเร็วกว่าปกติในทางลาดทั่วไป
ก็คือใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ในช่วง เวลาที่เราได้ในครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับซึ่งโดยโดยปกติถ้าเป็นพื้นพื้นราบฮะ ครับ ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นการใช้ความเร็วตามปกติไม่เกินเกณฑ์แต่ถ้าเป็นลักษณะทางลัดชัน
ใช้ความเร็วขนาดนี้การที่จะห้ามล้อหรือหยุดรถเนี่ย
จะสามารถกระทำได้ค่อนข้างยากแล้วแล้วโอกาสที่จะ change เกียร์ไปเกียร์ต่ำเนี่ย
ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุทำให้รถเมื่อเข้าโค้งหรืออะไรเนี่ย
โอกาสที่จะเสียหลักหรือแหกโค้งเนี่ยก็มีมากนะฮะ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องความประมาทของผู้ขับรถโดยตรงนะครับ
ผมขออีกหนึ่งคำถามสั้นเวลามีน้อยตอนนี้รถนำเที่ยวทะเบียนสามศูนย์ที่เป็นรถสองชั้น
ยังวิ่งได้ตามกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่ามีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วใช่ไหมครับ
สองชั้นเรามีการออกกฎกระทรวงปรับลดความสูงของรถลงมาแล้วนะครับ
ก็คือว่าให้สูงได้ไม่เกินสี่เมตร ซึ่งก็หมายความว่ารถที่จดทะเบียนใหม่นะครับ
ที่ที่มีลักษณะต่อตัวถังเป็นลักษณะสองชั้นที่เราเรียกว่ามาตรฐานสี่ตามที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะครับ
จะมีความสูงได้ไม่เกินสี่เมตรแล้วในในลักษณะของรถที่มีความสูงเกินกว่า สามจุดหก เมตรเนี่ย
จะต้องมีการผ่านผ่านการ test ที่เราว่า test การทรงตัวก็คือ test พื้นเอียงของของการการการเอียงของรถนะฮะ
ว่ารถเกินสาม สามเมตรหกสิบเนี่ยต้อง test ได้มุมเอียงเนี่ยไม่น้อยกว่า สามสิบ องศา
ซึ่งก็หมายความว่ารถรถที่ที่มีลักษณะเป็นสองชั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโดนปรับลดลดระยะของรถที่จะจดใหม่เนี่ยให้เหลือความสูงได้ไม่เกินสี่เมตร
ส่วนรถที่มีอยู่เดิมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยรถพวกนี้ส่วนใหญ่จะใช้ไปประมาณ สี่ถึงห้า ปี ก็ต้องมีการปรับปรุงสภาพของตัวถัง
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการปรับปรุงของสภาพตัวถังเนี่ยก็จะต้องมีการลดความสูงของรถเหล่านี้ลงมานะครับ
ไม่น้อยกว่าสองครั้งนะครับ อันนี้เป็น เป็นเกณฑ์ที่กำหนดครับครับ
ในส่วนนี้กรมก็มีความห่วงใยนะฮะในเรื่องของการดูแลเรื่องสวัสดิภาพ
การเดินทางของพี่น้องประชาชนนะฮะในเรื่องมาตรการต่าง
แล้วในในส่วนนี้ก็คือว่ากรมก็จะมีการ tracking นะฮะ
ในเรื่องของกลุ่มรถสามศูนย์เนี่ยอย่างเข้มงวดแล้วก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ย
ในระหว่างจังหวัดเนี่ยมีการส่งต่อข้อมูลอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ได้ครับได้ครับช่วงนี้ขอบคุณท่านมากนะครับ
สำหรับข้อมูลนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณกมลบุรณพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกต้องเข้มงวดกันหน่อย
ถือว่าชัดเจน กำลังจะมาแล้ว ถือว่ามาตรการเนี่ย
ก็พยายามที่จะออกมาครอบคลุมในทุกส่วนทั้งทางด้านของ
การตั้งจุดตรวจการตั้งศูนย์อะไรต่างนานาแล้วนะคะ